สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งปรากฏการณ์ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่หลายๆคนให้ความสนใจนั่นก็คือปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากนั่นเองนะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้นั้นกรุงเทพมหานครจะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้น
แบบนี้ สอง ครั้งด้วยกันครับครั้งแรกนั้นจะเกิดขึ้นในห่วงนี้ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมครับส่วนอีกหนึ่งช่วงระยะเวลาที่จะเกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากก็คือช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงช่วงเดือนกันยายนนะครับโดยในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีดวงอาทิตย์นั้นจะมาตั้งฉากเหนือพื้นที่กรุงเทพมหานครโด
ลำแสงจากดวงอาทิตย์นั้นจะพุ่งตรงมายังศีรษะของกรุงเทพมหานครทำมุม เก้าสิบ องศา นั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวจะไม่เห็นเงาตัวเองนะครับ แล้วก็จะทำให้วัตถุที่อยู่ในแนวทำมุม เก้าสิบ องศากับลำแสงดวงอาทิตย์นั้นได้รับพลังงานความร้อนทุกองศานั่นเอง
หนึ่งคำถามที่เกิดขึ้นก็คือในวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นวันที่คนกรุงเทพจะร้อนและอุที่สุดในรอบสัปดาห์หรือเปล่า
เรามาตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบนั้นคาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดในวันพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ถ้าหากเปรียบเทียบ เจ็ด วันก็จะพบว่ายังไม่ใช่เป็นวันที่ร้อนที่สุดนะครับ
ร้อนที่สุดนั้นจะอยู่ในช่วงปลายสัปดาห์แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่กลางสัปดาห์คนกรุงเทพมหานครจะได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนนะครับ
เพราะว่าในห่วงเรียกเวลาดังกล่าวนั้น จะมีกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างและบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ความชื้นถ้าหากมากเพียงพอก็สามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นได้
ภาคเหนือภาคอีสานอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะครับเพราะว่าในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวก็จะมีกระแสลมจากทิศตะวันตก
หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับ
ชื้นมากเพียงพอก็จะสามารถเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
สิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องย้ำเตือนก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับเพราะว่าในระยะนี้เอง
บริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวการเคลื่อนที่เข้ามาแบบนี้ก็สามารถที่จะเหนี่ยวนำ
ความชื้นจากพื้นผิวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ดังนั้นยังอยู่ในห่วงระยะเวลาที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
โดยเฉพาะ สาม จังหวัดนี้นะครับก็คือในบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนคร
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดนครพนม
นี่คือพื้นที่ที่ต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษเรื่องของพายุฤดูร้อน
และนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาจับตากันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ